ข่าวเรื่องของแหม่มอังกฤษกับเกาะเต่า

แต่ว่าเราจะเริ่มต้นด้วยเรื่องของอุบัติเหตุที่เราเคยนำเสนอคลิป

เหตุการณ์คลิปที่คุณผู้ชมจะได้ดูต่อไปนี้นะครับ

หลังจากกรณีที่เฟซบุ๊กโอเล่สมภพอบเชยได้นำภาพเหตุการณ์
นายปิยรัฐอบเชยอายุ สามสิบห้า ปีพี่ชาย
ขี่รถจักรยานยนต์ชนท้ายรถเก๋ง
และกระเด็นถลายไปกับพื้นถนนนอนบาดเจ็บอยู่พื้นถนน
จากนั้นมีรถยนต์สีบรอนเงินขับมาด้วยความเร็ว
คุณวิ่งคร่อมร่างของเขาแล้วก็ลากร่างของเขาไปไกลร่วมหนึ่งกิโลเมตร
เหตุการณ์เกิดขึ้นดึกวันที่ ยี่สิบหก สิงหาคมนี้เองนะครับ
บนถนนสุขาพิบาลห้าแขวงอเงินเขตสายไหมกรุงเทพมนคร
นายปียรัฐที่ตอนแรกนอนบาดเจ็บอยู่จากการขี่รถจักรยานยนต์ไปชนรถเก๋งสีดำ
แล้วก็ถูกรถสีบรอนเงินลากร่างไปยาวถึงหนึ่งกิโลเมตรได้รับบาดเจ็บสาหัสนะครับคุณ
ถูกนำตัวส่งรักษาที่โรงพยาบาลสินแพทย์ก่อนย้ายไปที่โรงพยาบาลสายไหม
และรักษาตัวจนปลอดภัยโอ้โหนี่โชคดีมากนะฮะจนปลอดภัยนะครับ
แต่เรื่องของคดีต้องดำเนินการไปนะครับ
ล่าสุดสองทุ่มของเมื่อคืนนี้ นายมนูแสงโพแก้วอายุ สี่สิบสาม ปี ซึ่งเป็นช่างภาพอิสระ
เข้ามอบตัวกับพันธ์ตำรวจเอกธนงสินมณีโชธภูมิกับการสนสายไหม
พร้อมกับนำรถเก๋งมิซูบิชิแลนเซอร์สีบรอนเงินทะเบียนยหญิงทอทง สี่แปดหกหนึ่ง กรุงเทพมหานคร
คันที่เกิดเหตุมาด้วยนะครับ
โดยนายมนูก็ให้การถึงเหตุการณ์ในวันนั้น
มันมีไฟสูงส่องตาทำให้มองไม่เห็นว่า
ข้างหน้ามันเกิดอะไรขึ้นกันแน่
แต่รู้นะว่าเหยียบอะไรบางอย่าง
แล้วก็ลากติดใต้ท้องรถมาด้วย
ให้สิ่งที่มันติดอยู่ใต้ท้องรถหลุดออกไป
วันรุ่งขึ้นนะภรรยาของเขาก็ถามว่ารถไปโดนอะไรมา
ทำไมมันเป็นร่องรอยบุบบี้ขนาดนี้
และตัวเขาเองก็เห็นภาพข่าวก็เลยตัดสินใจขอเข้ามอบตัว
และยอมรับผิดกับสิ่งที่เกิดขึ้นนะครับ

เดินเข้าไปขอโทษนายสมภพอบเชยน้องชาย

ทราบข่าวว่าคนขับรถสีบรอนเงินเข้ามอบตัว
แล้วก็ตัวน้องชายกับญาติก็เดินทางมาที่โรงพักนะครับ

นายมนูยกมือไหว้ขอโทษ

และนายสมพบน้องชายของคนเจ็บ

ใช่ครับเพราะตอนนั้นมันมืดมากแล้วรถรถที่สวนมาเขาเปิดไฟสูงใส่ผมด้วย
อยากมีอะไรฝากบอกอะไรไหมครับ
บอกผมว่าผมต้องหาโอกาสไปไปบอกกับเจ้าตัวเขาเองดีกว่าครับ

ก่อนเขาจะมามอบตัวนี่ก็ทางตำรวจก็ไปรอถึงตัวรู้หมดแล้วครับ
ก็คือหลักฐานอะไรก็ชัดเจนครับทางตำรวจเขาก็ไปรออะไรแล้วครับ
น่าจะเห็นทุกอย่างนะครับ แต่ ที่ได้คุยกันเมื่อกี้ก็
ก็ เขาเขาว่ายังไงบ้างครับ?
ก็ที่เขาบอกกับผมก็
เขาว่าเขามาจากบ้านพี่หรือไปเตะบอลอะไรมาทั้งอย่างนะครับ

เห็นคนยืนอยู่ข้างถนนเขากลัวเป็นมิจฉาชีพ
แล้วก็ว่ารถคันดำเปิดไฟสูงแยงตา

แล้วก็ขี่รู้ว่าชนอะไรแล้วแล้วก็ลากมา
แล้วก็มองว่ากลัวใครขี่รถตามมา

คำพูดกันในคลิปมันสวนทางกันนะครับ
ก็ให้เป็นไปตามกระบวนการของกฎหมายครับ
คือน้องชายของผู้บาดเจ็บก็ไม่ค่อยเชื่อ

คือสุดยอดมากเพราะเขาบอกว่าตอนเกิดอุบัติเหตุ

จนทำให้เขาบาดเจ็บแล้วก็ล้มนอนอยู่กลางถนน
จากนั้นคนขับรถเก่งคันที่รถเขาไปขี่ชน
ก็ลงมาดูกันชาวบ้านชาวช่องก็ลงมาดูแถวนั้นกัน

คือรถเก๋งอีกคันนึงที่ลากร่างเข้าไปประมาณแปดร้อยเมตรนี่แหละ
เขาบอกว่าตอนนั้นก็ยังรู้สึกตัวนะทรมานมากเลย
ปวดแสบปวดร้อนเหมือนใจจะขาดโดยเฉพาะบริเวณหลังค่ะ
คุณปียรัฐบอกว่าเจ็บมากจนถอดใจว่าจะตายแล้ว

จังหวะนั้นเองคือมารู้อีกทีนึงร่างหลุดออกแล้ว
และที่คุณผู้ชมเห็นอันนี้ภรรยาเขาเอามาให้ดูนะ
เสื้อหนังกางเกงยีนขาดไม่มีชิ้น

ใช่กระซิบถามด้วยบอกว่านี่คุณปียรัฐ

เรามีของขลังอะไรหรือเปล่า เมื่อกี้เห็นแล้ว

โอ้โหพี่เขาแขวนพระอะไรเยอะแยะเหมือนกันนะ

ข้อมือของผมใส่หลวงพ่อรวย
เนี่ยเขาบอกก่อนหน้านี้เขาเคยเกิดอุบัติเหตุมาแล้วสามรอบ
แต่ก็ใส่ของขลังพวกนี้แล้วก็ทั้งสามครั้งที่เกิดเหตุปลอดภัยนะคะ
นี่สิ่งที่เขาใส่อยู่นะฮะก็ถือว่าเป็นคนดวงแข็งคนหนึ่งนะคุณ
รอดตายปฏิหารมากนะครับแต่ว่าเรื่องของการดำเนินคดี
ตำรวจก็ต้องดำเนินคดีอาญากับนายมนูแสงโพแก้วนะครับ
แจ้งข้อหาขับรถโดยประมาทเป็นเหตุให้ผู้อื่นได้รับบาดเจ็บสาหัส
และข้อหาที่สำคัญนะคุณก็คือข้อหาหลบหนีไม่หยุดช่วยเหลือนะครับ
แต่เนื่องจากนายมนูเข้ามอบตัวก็เลยปล่อยตัวชั่วคราวไปโดยไม่ต้องประกันตัว
ส่วนค่าเสียหายนั้นผู้ต้องหาต้องไปเจรจากับผู้ได้รับบาดเจ็บ
หากตกลงกันไม่ได้ก็คงต้องมีการฟ้องร้องกันนะครับ
แล้วก็อย่างที่เมื่อกี้ได้ฟังคำสัมภาษณ์ของน้องชายของผู้ได้รับบาดเจ็บนะครับ
เขาก็อาจจะไม่เชื่อในเหตุและผลของนายมนู
แต่ก็บอกว่าให้เป็นไปตามกระบวนการยุติธรรมและเป็นไปตามกฎหมายนะครับ
แต่ก็โชคดีว่าพี่ชายของเขาปลอดภัยได้นะฮะ